ไปดูการทำข้าวต้มมัดที่จังหวัดนครราชศรีมา ก็ธรรมดาใครๆเขาก็ทำกันทั่ว
มันไม่ธรรมดาหรอกคุณเพราะว่าวัตถุประสงค์ในการทำครั้งนี้นะ
เขาทำเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานี
เพราะฉะนั้นข้าวต้มมัดนี้มันต้องเก็บได้นานต้องอร่อยแล้วก็จะต้องคงทนด้วย
ไปดูกันค่ะว่าเขามีกระบวนการทำกันอย่างไร คึกคักกันมากมายทีเดียวนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันที่สาราอเนกประสงค์วัดบ้านจาบตำบลโนนแดง
อำเภอนนแดงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ มาทำอะไรมาทำข้าวต้มมัดนั่นเอง ครับ
ไม่ใช่เอาไปทำบุญแต่เอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
แม้จะไม่ใช่บุญที่ใส่บาทให้พระแต่ก็เป็นบุญที่ได้ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าข้าวต้มมัดนี้นะคะเป็นข้าวต้มมัดรักโลกค่ะ
ที่เรียกแบบนี้ก็เพราะว่าทุกส่วนนั้นทำมาจากวัสดุธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นส่วนผสมที่นำมาใช้นะคะ
หรือใบตองรวมไปถึงไม้กลัดซึ่งทำมาจากไม้ไผ่ที่สารที่เหลาเป็นตอกเนี่ยนะคะ
เอามามัดมัดคือทุกอย่างธรรมชาติ คือบางที่เวลาเขามัดข้าวต้มมัดเขาใช้ยางวง
ใช่ที่เป็นพลาสติก อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นแบบเพื่อความสะดวกรวดเร็ว
แต่เขาบอกว่าไม้ตอกมันจะมัดได้ดีกว่านะคุณเพราะว่าต้องเอาไปนึ่งไง
ถูกแล้วมันก็จะหอมด้วยนะคะที่สำคัญคือสมมุติว่าเราทานเสร็จแล้ว
แล้วก็ทิ้งมันก็จะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติได้อย่างง่ายดายมากกว่าวัสดุอื่น
เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็พื้นที่ประสบภัยด้วย
และที่สำคัญนะข้าวต้มมัดนี้เก็บได้นาน สองถึงสาม วันโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วย
ปรบมือให้กับความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านจาบกันรัวเลยทีเดียวนะคะ
และนอกจากนี้แล้วชาวบ้านเขาก็ยังมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อคัดแยกสิ่งของบริจาคด้วยนะคะ
คือใครไม่ถนัดเรื่องของการทำข้าวต้มก็มาทำสิ่งของพวกนี้เขารับบริจาคกันมา
ไม่ว่าจะเป็นข่าวของเครื่องใช้ของกินมากมายเอามาแยกค่ะ
เครื่องอุปโภคบริโภคไปทางนี้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาทางนี้
แล้วก็จัดเป็นชุดชุดชุดเพื่อจะนำไปส่งมอบให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอพิบูล
มังสาหารจังหวัดบุรีจังหวัดอุบลราชธานี
นี่น้องหนูเขาก็มาช่วยน่ารักเชียร์
น่ารักน่าเอ็นดูอุ้ยถุงยังชีพแต่ใหญ่กว่าตัวน้องอีกนะ
แต่น้องก็ไม่หวั่นนะคะขอร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคนละไม้คนละมือ ครับ
ก็มีถุงยางชีพที่เป็นพวกของแห้งแล้วก็ยังมีข้าวต้มมัดรักโลกนี่แหละ
พ่วงไปด้วยให้ถือซะว่าเรามัดกำลังใจมัดความรักความสามัคคี
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่น้องชาวอุบลราชธานีให้ฝ่า

น้องคนเมื่อสักครู่นี้เขาเดินมา
พี่พี่ how much how much How much?
How much ก็คือราคาใช่ไหม

เออแม่เฮ่าก็มัด
แล้ว อีพ่อก็มัด อีพ่อก็มัดแมน เอื่อยก็มัดอายก็มัดเฮ้าก็มัด โอ้
นี่นี่พูดภาษาภาษาภาษาอีสานหรือว่าภาษาฝรั่ง
ผสมกันโทษนะเป็นลูกครึ่ง

ห้าวมัดซอยพ่อแม่มัด
ผมก็ลูกครึ่งไม่เห็นคุยเลย อะคุย

มีหน้าช่วงฝนตกดิฉันเห็นอยู่แถวริมคลองตลอด

พูดถึงเรื่องของอุ้ย ใครโกหกใคร ใครโกหก นี่ไง มันต้องมีสักคน ไม่มีลักแถวนี้